วันนี้มาดูเรื่องไฟไหม้รถกันหน่อยค่ะสองเหตุการณ์ที่เอามาให้ดู
อันหนึ่งเนี่ยคือเป็นไหม้รถหรูของเสียเจ้าของโรงงาน
แล้วก็มากับลูกกับเมียด้วยส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ
คุณครูกำลังขับรถจะไปสอน

กลิ่นอะไรมาแล้วไฟลุกแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห อันนี้คือไฟลุกในห้องโดยสารเพียบเลยนะคุณ เห็นไหมตรงห้องเครื่องข้างหน้าเราอาจจะไม่ได้เห็น ไฟออกมาจากกระโปรงหน้ารถ แต่ว่าในห้องโดยสาร เต็มๆค่ะ โอ้ยครับ อ่า ครับ
คุณครูสาวน่ะออกมาได้นะคุณผู้ชมและเหตุการณ์นี้ค่ะ

คุณครูคือคุณครูสิริกัญญา
คุณโทถมอายุยี่สิบห้าปีเล่าให้ฟังนะ
นี่เพิ่งออกจากบ้านมาได้สองกิโลเอง
แล้วจะไปสอนหนังสือที่โรงเรียนบ้านบางลี่
ได้กลิ่นกลิ่นเหม็นไหม้
กลิ่นนี้แล้วก็มีควันกระจายมาเต็ม

ไฟมันลุกมาที่กระโปรงรถก่อน

เบาะเบอะไม่เหลือเลยนะ ไปหมดอะ ไม่เหลือฮะ
ครูรีบลงมาจากรถแล้วก็โทรขอความช่วยเหลือค่ะ

เขาบอกว่าน่าจะเป็นความผิดปกติของเครื่องยนต์แล้ว
สายไฟต่างที่มันอาจจะช็อตจนเกิดประกายไฟ

ครูอาจจะต้องไปทำบุญหน่อยนะฮะ
จากลบบุรีแล้วดูอีกเหตุการณ์หน่อย

ค่ะ ก็เลยรีบดับ

โอ้โหอันนี้ก็ซากเหมือนกันค่ะเห็นไหม
สภาพรถที่โดนไฟไหม้มองตรงนี้มองไม่ออกอะ
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรอะค่ะไหม้อยู่บนสะพานภูมิพล
ที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะหลังจากเกิดเหตุ
ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ปพเองก็ต้องเอารถน้ำเข้ามาฉีดน้ำดับไฟ
อันนี้เป็นสภาพตอนแรกนะเจ้าหน้าที่มาถึงต้องรีบฉีดก่อนเลย
นี่คือรถมันเป็นระบบไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าคือใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องฉีดน้ำอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้จนไฟมันดับลง
ในรถคนในรถเป็นอะไรไหมไม่มีคนบาดเจ็บนะคะ

ตายสิคุณคนขับเนี่ยเป็นเสียเจ้าของโรงงานเสียนรงจิตจินดานุกูลอายุห้าสิบห้าปี
เจ้าของโรงงานรองเท้าค่ะแล้วมาพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสามคน
เสียเองก็ตกใจนะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นขับอยู่แล้วได้ยินเสียง
เป็นเสียงระเบิดดังขึ้นมาตรงท้ายรถสองรอบพยายามจะขับลงไปข้างล่าง
คืออยู่บนสะพานอยู่ใช่ไหมจะลงไปข้างล่างแต่ว่าไม่ทันไง
ควันทั้งกลิ่นเหม็นไหม้มาแบบนี้ต้องรีบจอดรถหนีตาย

ใช่อันนี้สำคัญสุดจุดที่เกิดเหตุบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นด้านหลังหรือเปล่า
ด้านหลังท้ายรถเดี๋ยวต้องรอไปตรวจสอบดูนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วรถไฮบริดคันนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ
คุณผู้ชมทุกท่านตรวจสอบระบบรถของคุณให้ดีด้วยนะ